ส่วนสูตรต่างนานาจะเป็นอย่างไร
ต้องลองให้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายเขาวิเคราะห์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
คือวันที่เก้าพฤษภาแต่ห่วงเวลาระหว่างนี้อีกเป็นเดือน

เดี๋ยวเราลองไปคำนวณกันดูจากอาจารย์สุภาพก่อนนะคะ
ติดตามได้จากขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ

เราควรจะได้ข้อสรุปอะไรบ้างจากการแถลงข่าวที่ผ่านไปเมื่อสักครู่
คุณภูมิธรรมบอกแต่แรกเลยว่าการแถลงข่าวกับพันธมิตรคราวนี้
มีเจ็ดพัก มีเสียงเกินครึ่ง
พอเอาเข้าจริงปรากฏว่าแทนที่จะเป็นเจ็ดพักมีแค่หกพัก
พรรคที่ไม่ได้มาแถลง ก็คือพรรคเศรษฐกิจใหม่ของคุณมิ่งขวัญ
ซึ่งคุณภูมิธรรมบอกว่าคุณมิ่งขวัญติดธุระ มาแถลงไม่ได้
คนก็สงสัยว่าเอ๊ะธุระอะไรจะสำคัญกว่า
เรื่องนี้ ก็เลยเป็นข้อแคลงใจว่า ตกลง คุณมิ่งขวัญจะมาอยู่กับทางนี้หรือเปล่า
ถ้าย้อนกลับไปดูคุณภูมิธรรมก็อ้างว่า คุณมิ่งขวัญเคยพูดไว้ใช่ก่อนหาเสียง
คุณมิ่งขวัญหาเสียงว่าจะร่วมมือกับฝากฝั่งประชาธิปไตย
ไม่สนับสนุนฝั่งสืบทอดอำนาจ อันนั้นชัด แต่ว่ามาวันนี้สถานการณ์เป็นอย่างนี้
เกิดอะไรขึ้นไม่มีใครเดาได้ แต่มีกระแสข่าวบอกว่าตอนหัวค่ำเนี่ย
คุณมิ่งขวัญยังคุยกับทางฝั่งเพื่อไทยอยู่ แต่ว่าตอนดึกๆ อาจจะมีการเปลี่ยนใจ
ฉะนั้น ของคุณมิ่งขวัญหกเสียงเนี่ยมันมีนัยสำคัญอย่างนี้
ว่าถ้าไม่มีคุณมิ่งขวัญไม่มีเศรษฐกิจใหม่ หกพรรคที่มารวมกันเนี่ย
ที่ตัวเลขที่เห็นในกระดานเมื่อกี้ จะได้สองร้อยสี่สิบแปดไม่เกินครึ่ง ไม่เกินครึ่ง
ต้องมีของคุณมิ่งขวัญอีกหกมันถึงจะเป็นสองร้อยห้าสิบกว่าเกินครึ่ง
เกินครึ่งเนี่ยตั้งรัฐบาลไม่ได้หรอก ไม่มีเสถียรภาพแต่เกินครึ่ง
มันจะบล็อกให้ทางฝั่งพลังประชารัฐตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากไม่ได้
ถ้าบล็อกกันอย่างนั้นฉะนั้น จุดที่แถลงข่าวเมื่อกี้ไฮไลท์อยู่ที่ว่า
คุณมิ่งขวัญเอายังไง แล้วได้ยินว่าตอนบ่ายนี้พลังประชารัฐ
จะแถลงข่าวด้วย แล้วถ้าบ่ายนี้คุณมิ่งขวัญโผล่ไปทางพลังประชารัฐ
ก็แปลว่า ทางนี้รวมกันเกาะกันแน่น ลงสัตยาบันกัน สองร้อยสี่สิบแปด เสียง
ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้น ลุ้น ลุ้นอยู่ที่คุณมิ่งขวัญจริงๆ
ครับว่า ล่าสุด สถานการณ์ล่าสุด ความคิดล่าสุดคุณมิ่งขวัญเอายังไง
เอายังไง คอยดูกัน คอยดูกันถ้าคุณมิ่งขวัญมา ทางนี้ มีเสียงเกินครึ่ง
บล็อกทางโน้นไว้ให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย จะเอาสวมาตั้งเลือกนายก
ถ้าคุณมิ่งขวัญ มาทางนี้นะมาทางฝ่ายเพื่อไทยนะ คุณมิ่งขวัญจึงเป็น
ตัวแปรสำคัญในการแถลงข่าววันนี้ ถัดมา ระยะที่รอความชัดเจน ตัวเลข
ทั้งสองฝั่ง อยากจะบอกแฟนๆรายการว่าการติดตาม การตั้ง
รัฐบาลในคราวนี้ต้องทำใจครับ ว่าจากนี้ไป กว่าจะมี
ความชัดเจนเนี่ยมันสี่สิบกว่าวันนะ รัฐมนูลเขาเขียนไว้ว่า จาก
นี้ไป กว่าจะถึงวันที่เก้าพฤษภาเนี่ย กกตยังไม่
ประกาศตัวเลขเป็นทางการฉะนั้นตัวเลขที่เราเห็นเห็นเนี่ย
เป็นตัวเลขข้อมูลดิบ กกตยังไม่ประกาศเป็นทางการ แล้ว
ตัวเลขที่นับได้นี่กกตบอกว่านับได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็
แปลว่า เผื่อปัญหาไว้เผื่อตัวเลขไว้ อันที่สองอย่าลืมว่า
จากนี้ไป กกตจะตรวจสอบข้อร้องเรียนทั้งหลายทั้งปวง
แล้วถึงขั้นถ้ามีความผิดจริงให้ใบแดง
ถ้าผิดประเภทที่ว่าเลือกตั้งใหม่ก็ให้ใบเหลือง
ฉะนั้นการเลือกตั้งใหม่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นกี่เขต
แล้วเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยฝ่ายที่ชนะอาจจะกลายเป็นแพ้
ฝ่ายแพ้อาจจะกลายมาเป็นผู้ชนะ
ตัวเลขก็แกว่งไปแกว่งมาอีกได้เหมือนกัน
มันขึ้นอยู่กับว่าผลการเลือกตั้งใหม่ที่ได้ใบแดงที่ได้ใบเหลือง

ฉะนั้น องค์ประกอบของความไม่ชัดเจนไม่แน่นอนมีเยอะครับ
แต่ว่า กองเชียร์เขาก็บอกว่าโอ้โหทำไมต้องไป รอตั้งสี่สิบกว่าวัน
นี่อย่างพักภูมิใจไทยเขาบอกว่า
ต้องมาพูดกันเขาไม่มีคำตอบอ้าว อ้าว

ฉบับนี้ เขาให้เวลากกต ที่จะประกาศผลอย่างเป็นทางการไปจนวันถึงวันที่เก้า
พฤษภา เขาให้เวลาเพื่อให้จัดเลือกตั้ง ใหม่เสียให้เสร็จ
เรียบร้อยใครเจอใบแดงใครเจอใบเหลือง ให้จัดการเลือกตั้ง
ใหม่เสียให้เรียบร้อยสามตัวเลขที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย มันอาจ
จะไม่นิ่ง มันอาจจะสวิงไปกลับมาไปกลับมาเพราะ ถ้าเลือก
ตั้งใหม่การแพ้หรือชนะของสสเขตมันจะโยงไปถึง คะแนนที่
เพิ่มขึ้นลดหรือลดลงของบัญชีรายชื่อ อ่ามันนี้มันพันกันไป
หมด มันพันกันไปหมดฉะนั้นเรื่องนี้ ต้องทำใจ คนที่จะต้อง
ยุ่งยากมากก็คือพรรคแกนนำทั้งสองฝ่ายเพราะต้องคอยกอดพัน
ธมิตรเอาไว้ให้เหนียวแน่น ในระยะเวลาสี่สิบวัน มันมีองค์ประกอบ
อื่นจะต้องเปลี่ยนใจกันยังไงก็ไม่รู้ ไอ้ที่ลงศัตยบันกัน
ตอนเช้าหกพักเนี่ย เราก็เคยเห็นกันมาแล้วเรื่องลงศัตยบัน
สมัยไหนล่ะสมัยตั้งรัฐบาลที่พลเอกชาติชายเป็นนายก เราก็
เห็นกันแล้วว่า สัตยบันสุดท้ายก็ฉีกได้ เขาใช้คำว่า
ฉีกสัตยบันฉีกเพื่อชาติด้วยซ้ำไป ฉะนั้น เรื่องสัตยบัน
ที่ลงลงกันไว้ ถึงเวลาขึ้นมาไม่มีปัญหาไม่ไม่ใช่
ไม่มีปัญหาใช้การไม่ได้หรอกครับมันขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งเดือนกว่า
ที่เหลือสี่สิบกว่าวัน แต่ละพักจะกอดพันธมิตรไว้ให้เหนียวแน่น

เพื่อที่จะไม่ให้ไปทางโน้น ฝ่ายทางโน้นก็ต้องกอดกันให้
เหนียวแน่นเพื่อไม่ให้มาทางนี้ท่านล็อกหนึ่งนึกดูสิครับ จะเป็นสี่
กว่าวันที่ลุ้นกันไปลุ้นกันมาแล้วมันไม่นิ่งอยู่อย่างนี้
อันนี้ ต้องทำใจ ถัดมาที่เป็นข่าววันนี้ก็คือว่า มันจะมี
รายการประเภทที่ว่าจะเรียกว่าหูเห่าหรืออะไรก็ตามแต่
สุดท้ายขึ้นมาก็จะมีการซื้อตัว สอสอจากอีกพักหนึ่ง มาโหวต
ให้อีกพักหนึ่ง ถึงเวลาขึ้นมาสถานการณ์อย่างนั้นเขาบอก
ว่ามันจะเกิดขึ้น เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เปิดช่องให้สสมี
เอกสิทธิ์ที่จะโหวตสวนกับมติภักดิ์ได้ ทำไมคนร่างรัฐธรรมนูญ
ร่างอย่างนั้นนะครับเขาบอกว่าปีสี่ศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยรัฐมนูลต้องการ
ส่งเสริมให้พักการเมืองแข็ง ใครโหวต ออกเสียงไม่ตรงกับมติ
พัก พักขับออกจาก จากพักแล้วก็ไม่ได้เป็นสสอีกเลยแต่
คราวนี้คนเขียนรัฐมนูลบอกว่า เอกสิทธิ์ของสสมีความ
สำคัญ ฉะนั้นโหวตสวนกับพรรคได้ ไปยกมือให้ฝั่งตรงกันข้ามได้
แล้วพักทำยังไงพักก็มามีมติขับออก พักมีมติขับออก
ยังเป็นสสได้อยู่ แล้วก็ใช้เวลาหกสิบวันคุณไปหาพรรคสังกัด
ใหม่ก็พรรคที่คุณไปยกมือให้เขานั่นแหละ ฉะนั้น เขาบอก
ว่าคราวนี้มันจะเกิดสภาพ
ปลาในบ่อเพื่อน ตกปลาในอ่างเพื่อน ได้สอสอมาน้อย ไปสามารถ
ทำให้พรรคมีสสมากขึ้นได้เวลาจะโหวตเสียงสำคัญสำคัญ ก็
สามารถที่จะทำให้มีการเบี่ยงเบนไปจากมติภักดิ์ได้
เรื่องเหล่านี้เราต้องจับตามองสี่สิบกว่าวันที่เหลือ
ไหนจะตัวเลขที่ยังไม่แน่นอนไหนที่ลงศัตยบันกันไว้
ก็มีโอกาสเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสถานการณ์อย่างนี้ ต้องทำใจครับ
ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยกองเชียร์ทั้งหลายจะเวียนหัว
เพราะว่าจากนี้ไปสี่สิบเก้าวันสถานการณ์จะพลิกไปพลิกมา
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันนี้
วันที่เราเห็นเขาลงศัตยบันกันแต่ว่ามีคนบอกว่า
สัตยบันเขาฉีกกันมานักต่อนักแล้วคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับอาจารย์บอกว่าตอนนี้ลุงมิ่ง กลายเป็นตัวแปรสำคัญใช่ไหมฮะเมื่อวานที่คุณมิ่งขวัญ
เขาโพสต์ไว้ช่วงเย็นๆแล้วฮะยังคงจุดยืนเดิมนะฮะ ก็ มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับ

รอบ่ายนี้ถ้าคุณมิ่งขวัญไปโผล่ทางนี้ทางนี้ก็จบข่าวเลยครับ
นี่ผมดูในเพจของคุณมิ่งขวัญนะคนเข้าไป
ลุงมิ่งหายไปไหนลุงลุงอย่าช้าดิลุงลุงตัดสินใจด่วนทวงถามกันเยอะเลยนะครับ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

อาจารย์ ค่ะขอบคุณนะคะ ครับ
คุณครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
แต่ผมเห็นในเพจเฟซบุ๊คของคุณมิ่งขวัญเนี่ยนะ
มีคนที่เข้าไปตอบคอมเมนต์
แล้วเขาเอาข้อความนี้บอกว่าแคปมาจากนักข่าว
ไม่เปิดเผยแล้วกันว่านักข่าวสำนักไหนอย่างไร
ซึ่งนักข่าวก็ถามคุณมิ่งขวัญว่ายืนยันยังอยู่ฝั่งประชาธิปไตยไหม
คุณมิ่งขวัญบอกยืนยันยังอยู่ฝั่งประชาธิปไตยครับ

คุณมิ่งขวัญตอบกลับมาว่าถามอ้วนภูมิธรรมก็รู้เรื่องแล้ว

ก็นี่ไงอย่างที่บอกว่าคุณภูมิธรรมเขาบอกว่าเขาได้คุยกับคุณมิ่งขวัญ
แต่ทีนี้ต้องรอดูคุณผู้ชม
ดังนั้นวันนี้ค่ะเกาะติดไทยรัฐทีวี
เพราะถ้าเกิดว่าทางฝากฝั่งพลังประชารัฐแถลงเมื่อไหร่

จะแถลงสักกี่นาทีเป็นชั่วโมง
เราก็ให้คุณผู้ชมดูได้เต็มอิ่มนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวขอตัวเลขนิดนึงได้ไหมคะ
สรุปจากนายภูมิธรรมเลขาพักเพื่อไทยเนี่ยนะคะ

ตอนนี้เสียงที่มีของเก้าอี้สอสอเนี่ยนะ

และสุดท้ายพลังปวงชนชาวไทยสองนะคะ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลจากนายภูมิธรรม

ให้คุณผู้ชมกดเครื่องคิดเลขกันอีกทีนะ

เดี๋ยวฉันรวมให้แล้วเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมอีกทีหนึ่ง
ผมอ่านข่าวนี้ไปก่อนแล้วกันแล้วคุณบวกเมื่อกี้นะครับ